แล้วก็ขึ้นโอ้ยมั่นใจขึ้นแล้วครับ

กับศึกลูกยางที่มันที่สุดในเอเชีย
ร่วมเชียร์นักตบลูกยางทีมชาติไทย